ตัวละครสำคัญที่นอกจากครูปรีชากับหมวดจรูนนะ

หนึ่งในบรรดาแม่ค้าลอตเตอรี่ที่เป็นพยานให้ครู

ลอตเตอรี่ให้ครูครับแล้วก็กระแสข่าวก่อนหน้านี้บอกโอ้โห

ซักซ้อมเตรียมอะไรกันกับครูปรีชาหรือเปล่า

เพราะยิ่งอยู่ยิ่งพูดเดี๋ยวยิ่งไม่ตรงกันอย่างนี้
เมื่อวานเจ๊เกียวก็ต้องเอารูปคู่มาโชว์ว่า
ยังอยู่ดีเจ๊บ้าบินยังอยู่ดีไม่ได้ถูกอุ้มถูกอะไรไป

ทำงานแล้วนะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปแล้วก็เจอนะคะ
เนี่ยค่ะนางรัตนาพรสุภาทิพย์ค่ะ

นี่หนังสือสวดมนต์อะไรคุณมาสอน

พอเจอนักข่าวเจ๊บ้าบินไม่พูดพร่ำทำเพลง
บ้าบินบอกว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด

อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าพอแล้วลูก

แล้วได้ไปคุยกับครูปีชาที่รีสอร์ทจริงไหมครับ

เหรอคะ พอเถอะพอแล้วลูก

แต่ไม่รู้ล่ะก็ต้องจับตาเจ๊บ้าบินจริงคดีนี้

ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนผิดนะแต่ว่าเขาคือพยานสำคัญ

ไม่ได้จะชี้ช่องอะไรนะแต่เขาสำคัญ

เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เห็นตำรวจบอกว่าจะมีความคืบหน้าอีกเยอะมาก